สามารถรับชมได้ทุกวัย

ก็เขาลาไปไปจีนไงเจ๊

ครั้งที่แล้วเขาไปญี่ปุ่นมาทีนึงแล้วนะ

เงินเดือนก็นิดเดียวเอาตังค์ไหนไปเที่ยวถามจริง

เออก็ดีนะเป็นคนรอบคอบ รอบคอบ

โอ้ย เที่ยวเก่งกว่าเจ๊อีกอะ

ใช่ ไม่สนุก สนุกไหมอากาศเป็นไง

ก็นั่งท่องอยู่ที่ร้านเนี่ยยุโรป

อย่ามัวแต่เล่นลูกค้าเข้า เอ้า

ซื้ออะไรครับคุณผู้ชายครับ สวัสดีค่ะ

ปะโทนึกว่าใคร มาซื้ออะไรนะกล้วย ใครอะ โอ้โห

เจ๊ตะกล้วยข้าวหลาม ไม่ใช่ ดูดีๆไหนเอาหนวดออกสิ
โอ้โห
นี่เจ๊เจ๊เจ๊เจ๊แค่นี้เรามีของตรงนี้
เจ๊เจ๊ เจ๊จำได้ยัง
จำได้สวัสดีค่ะท่านโชกุน
ไอ้บอส มึงย้ายไปตรงนี้เนี่ยโอ้โห
เราก้มนี้เราก้มนี้ เออใช่อะมันใช่อะ
เหมือนฉันเคยเห็นเจ๊แต่งตัวเลยไม่รู้อะ
ใช่เนี่ยเจ๊ก็เนี่ยเนี่ยมันทรงผมเจ๊เมื่อกี่ปีที่แล้วนะ

จะมาแต่งตัวเหมือนชุดฟอร์มพวกเราเลย

เค้าเล่นนางจีนนางเอกนางจีน

อย่างนี้ก็ต้องเลี้ยงดูปูเสือเขาแบบดีเลยดิ
จะได้สมฐานะคนไทย

อุ้ยสองตีตายไปกินสองตีตาย

เขาเจ้าของเล่นของบอกความเลย
นี่ผมไม่ใช่ดิ นี่นะ
นี่น้าพาไปกินเรื่องของเจ๊แต่เรื่องของแพงนะเจ๊
ของเขาอร่อยดีมีคุณภาพนี่นะ

พาแฟนมาจากเมืองจีนก็พาไปกิน

นาคอมเมนูเขามีล้านเจ็ดสิบเอ็ดแสน
ก็ดูเมนูที่มันถูกที่สุดสักสามเมนูสิ

โอ้โห แล้วสามเมนูเนี่ย
เมนูไหนราคาถูกที่สุด

เมนูไหนราคาถูกที่สุด
เป็ดปักกิ่งจานใหญ่
ไก่แช่เหล้าจานใหญ่
ขาเป็ดอบหม้อดินจานมาตรฐาน
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่าห้าร้อยบาทวันละหนึ่งรางวัล
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง เฟซบุ๊กแกงป่วนด้วนราคา
ที่ร้อยไร่หน้าบ้านติดทะเล
โอละเฮหลังบ้านพี่ติดภูเขา
ว้าว ขอบคุณครับขอบคุณครับเสียขอบคุณครับ
รีสอร์ทด้านข้างติดกันก็ของเรา
ค่ะ
แต่น่าเศร้าทั้งหมดติดหนี้ธนาคาร

โอ้ยผมเป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน

ผมว่าน้ำท่วมต้องอุปกรณ์ว่ายน้ำดีกว่าครับเสีย

โอ๊ย โอ๊ย
ครับผมเสียเสียต้องหลบผมใช้พื้น

อ่าไม่แพงครับเสี่ยโฟมว่ายน้ำ

นี่ดีกว่าครับแว่นตาดำน้ำ สาม
ชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดครับ
นี่แหละครับ ข้อนี้ตัวช่วยหมดแล้วด้วยพี่บอลค่ะ

โคตรยากเลยแหละบอกเลย ยาก ยากไหม

ดูแต่ตามืออย่าต้องของจะเสีย
อุปกรณ์ว่ายน้ำทั้งสามแบบนี้พี่ธง

คือเป็นข้อชี้วัดนะตอนนี้ตัวช่วยพี่ไม่มีแล้ว
ทางเลือก ห้าหมื่นกับมือเปล่า
ตอนนี้ต้องตั้งสมาธิแล้วฟังสิ่งที่พี่บอล

และนี่คือโฟมฝึกว่ายน้ำครับ โฟม ฝึกว่ายน้ำ ไปไหนอะ อันนี้อะไรนะฮะ เดี๋ยว มานะ เอาไปล้างหน้าก่อน เอ้า จะ

โฟมล้างหน้า และนี่คือห่วงยางว่ายน้ำของผู้ใหญ่นะครับ ต้องโผล่มาขนาดนี้มันบังหมดแล้วอันนี้ราคาถูกที่สุด ถ้าคุณคิดจะว่ายน้ำต้องมีเขาเลยแว่นตา
ทั้นจรเคสอบท่านขอบคุณค่ะเข้าไปสอนจรเคไว้น้ำได้เลยค่ะได้ครับ
เอาล่ะ ได้ยินแล้วนะพี่บอลนครนเบิร์ดบอกข้อนี้ไม่ธรรมดา ยากอยู่ยากอยู่
พี่คะ นี่คือคำถามข้อที่เจ็ดนะมูลค่า ห้าหมื่น บาทพี่
อุปกรณ์ว่ายน้ำทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดพี่ไม่มีตัวช่วยแล้วนะ
คือถ้าตอบข้อนี้ถูกข้อต่อไปหนึ่งแสน
พี่ธงสติก่อนสติก่อนอย่าเพิ่งวิตก
ถ้าผ่านข้อนี้ไปได้ข้อต่อไปหนึ่งแสนบาทรออยู่พี่คะ
แต่ถ้าพี่ตอบผิดพี่อู๊ดกลับบ้านมือเปล่าพี่
พี่ธงเราไม่ต้องตอบไหม

มึงไม่ตอบมึงก็กลับบ้านมือเปล่าเหมือนเดิม ถ้าสมมุติว่าเราไม่ตอบ
เราเราลองตอบแต่ว่าถูกหรือไม่ถูก

พี่ต้องการอะไรในคำถามนี้ พี่ต้องการจาก ชีวิต พี่ พี่คืออยากแค่ลอง ตอบเฉย
พี่มีความรู้สึกว่าอะไรถูกสุดอะเอาเอาเป็นพี่
คือความรู้สึกตอนนี้มันก็เท่าๆกันหมดแหละ
พี่ขา ตอนนี้น้องรู้ว่าพี่สับสน
คุณผู้ชมทางบ้านระหว่างที่กำลังสับสนกันอยู่นี้นะคะ
คุณผู้ชมอย่าลืมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเซลฟี่นะ
แต่ว่าจะอยู่หัวหรือจะอยู่ท้ายไม่รู้นะ
ต้องติดตามดูรายการให้ตลอดนะคะ
เป็นไง อะที่ส่งผม
ไม่รู้

พี่ทงถ้าพี่ตอบผิดพี่ต้องกลับไปทำงานลวกของพี่

จะจับ พี่

โอ้ ย อันนี้ อันนี้ไม่น่าแพงนะ
เสียงแบบดู ดูอะถูกสุดสิจ๊ะ ถูกสุดเหรอ

อัน นี้ไม่น่าจะแพงไง อะไรอะงั้นเอาอันนี้จบไหม

อันนี้ก็น่าถูกนะมันแบบ แวบแรก โอ้ย
นี่มึงคิดได้แล้วก็โทรไปตามกูด้วย

อย่าเศร้าหายใจลึกๆพี่ธง
เรา รายการมันไม่น่าจะแบบเอาง่ายๆมาถามข้อนี้
อะ มันอาจจะห่างกันสลึงเดียวก็ได้
อาจเป็นได้ ตอบไปไหน แว่นก็ได้

อ้าวฉีกอะไรอะเมื่อกี้ก็บอกไปแล้ว
แว็บแรกตอบอันนี้นะ ในความรู้สึก พี่คะ
เงินห้าหมื่นรอพี่อยู่กับอุปกรณ์ว่ายน้ำ
หมื่นจะหายไปเพราะลมปากของเราณตอนนี้เลยนะ
พี่จะยืนยันไหมคะพี่
ว่าพี่จะเลือกแว่นว่ายน้ำ

นี่เสียงหัวใจมันเต้นมาดังตึกนี้เลยนะ

ตอบนะคะว่าแว่นว่ายน้ำเป็นของที่ราคาถูกที่สุด

โฟมว่ายน้ำพี่ธง
โฟมว่ายน้ำที่พี่ธงและพี่อุ๊ดไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
นั่นไงทีแรกกูจะตอบโฟมอยู่แล้วเชียว
พี่ ห่วงยางว่ายน้ำที่พี่ไม่ได้เลือก ราคาอยู่ที่

๑๒๙บาท
ห้าหมื่น หรือมือเปล่าขึ้นอยู่กับตัวเลขนี้ค่ะต้องถูกกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
พี่คะพี่ขา อยากได้ห้าหมื่นไหมคะ อะไร อยาก
ไหนบอกพี่อุ๊ดสิคะว่าอุ๊ดค่ะเราอยาก ได้ห้าหมื่น แล้วพี่อุ๊ดอยากได้ห้าหมื่นไหมคะ โอ้ย โอ้ยอยากได้ห้าหมื่น
อยาก ลองบอกพี่ธงสิคะว่าธงขาอยากได้ห้าหมื่น ธงขาอยากได้ห้าหมื่น
และราคาแว่นตาว่ายน้ำ ต้องถูกกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท

พี่อู๊ดค่ะ พี่ธงค่ะ ห้าหมื่นหรือเปล่าคะ

โอ้โห

เขาวางตัวเลขผิดหรือเปล่าวางตัวเลขผิดหรือเปล่า
จริงมันร้อยสามสิบห้าบาทเว้ย
นี่แหละผมอยากจะบอกเลยว่าโลภ มาก มันลาภหาย จริงแพ้ แล้วอย่าพาน
เอากลับมาวางที่เดิมพี่ทง

ต้องขอโทษพี่อุ๊ดไหม

เงินตั้งห้าหมื่นนะเว้ย หมื่น

เอาแล้วหมื่นเจ็ดแล้วได้สักบาทไหม

น่าเสียดายค่ะทั้งคู่ตอบผิดนะคะ
ห่วงยางเป็นราคาที่ถูกที่สุดค่ะ

นี่ผมไม่รู้จะด่าอะไรมันแล้วครับ
ความรู้สึกของพี่ทงตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง

แต่เราเป็นคนใจดีเราก็เลยไม่กระทืบใคร

มาวันนี้พี่ได้อะไรจากรายการเรามั้งความรู้เกี่ยวกับราคา
ต่อไปนี้ไปซื้อของต้องดูราคาไหม

ได้ราคาณ ปัจจุบัน พี่จริงๆอะอยากเออ

เนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี่ยกระจกแปดเหลี่ยม

เหลือสองร้อยห้าสิบ สองร้อย ดีใจแล้วเขาลดให้สองร้อย

พี่แล้ววันนี้น่าเสียดายนะพี่ต้องกลับบ้านมือเปล่า
พี่เลยต้องกลับไปทำงานลวกของพี่

เป็นไง เมื่อกี้เนี่ยถ้าได้รางวัลกูก็ ไปไหนต่อไหนพี่ไม่ตลก

โถ อะพี่คะ
ขอให้พี่กลับไปเจ็บช้ำกันสองคนไหนกุมมือกันแน่นๆสิคะ

พี่คะกลับบ้านมือเปล่าสวัสดีค่ะ
จะเต้นอีกเหรอ ไปเลย

เสียดา ย ทีหลังกู จะไม่มาอีก